มาดูเหตุการณ์ที่มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
เขาโพสต์เป็นคลิปวิดีโอเอาไว้นะคะ
ที่เขาโพสต์เนี่ยเขาเองเป็นผู้เสียหาย

อยู่ดีเนี่ยโดนคนขับรถตู้ตบหน้าอย่างจังเลย
เธอบอกเธองงเธอตกใจมากจนหน้าชา
บอกไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีคนขับมาตบหน้าเธอ
ลองไปดูคลิปภาพกันก่อนค่ะ เนี่ยค่ะเป็นภาพที่ได้มาจากกล้อง วงจรปิดเห็นจังหวะไหมคะอ๋อ

มาตบเลยเนี่ยค่ะผู้โดยสารผู้หญิงเขาลงจากรถตู้โดยสารสาธารณะ
แล้วก็คนขับรถตู้เดินปรีเข้ามาเหมือนกับต่อว่าอะไรก่อนนะ
แล้วก็ตบหน้าเข้าไปตบเสร็จขึ้นรถขับออกไปเนี่ยขึ้นรถเลย
แล้วก็เดี๋ยวขับออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

เนี่ยเธอก็งงเธอบอกเธองงมาก
ตอนนั้นงงมากงงเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
หน้าชาจนไม่รู้สึกเจ็บเธอบอกแบบนี้
ทำอะไรไม่ถูกก็หยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูปเป็นหลักฐาน

คนที่โพสต์ก็คือผู้เสียหายเองนี่แหละค่ะเธอเป็นพยาบาล

แล้วก็มีภาพนี้มาโพสต์เป็นภาพที่ได้มาจากกล้องวงจรปิดนะคะ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานค่ะครับ
นาฬิกาสี่สิบสองนาทีโดยประมาณนะคะ
ตัวเธอเองทำงานอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร
ต้องเดินทางไปมาระหว่างที่ทำงานกับบ้านพักก็ใช้รถสาธารณะนี่แหละ
ก่อนเกิดเหตุจริงแล้วเธอติดรถส่วนตัวของน้ามานะคะ

ก็ให้น้ำมาส่งขึ้นรถที่ท่ารถวังน้อย
เพื่อมาต่อรถตู้จะไปมหาชัยจังหวัดสมุทรสาคร
น้าก็เลยบอกว่านั่งรถตู้ไปลงรังสิตสิ

เธอนั่งด้านประตูแถวที่สามเป็นที่นั่งเดี่ยวนะคะ
บอกว่าระหว่างทางเธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู
แล้วก็มีน้องที่ทำงานโทรมาแล้วเธอไม่ได้รับ
เธอก็เลยตัดสินใจโทรกลับไปเพื่อคุยงาน
เธอบอกว่าเธอคุยงานของเธอไม่ได้คุยอะไรไม่ดี
ใส่คนขับรถตู้โดยสารสาธารณะคันนี้เลยนะ
คุยโทรศัพท์อยู่ประมาณสักสิบเก้านาที
พอไปถึงท่ารถรังสิตเธอก็ลงจากรถปกติอะค่ะ
อยู่ดีคนขับรถตู้ลงจากรถมาตะโกนด่า

คือตะโกนถามในลักษณะที่ว่า
ว่าอะไรขออภัยนะคุณผู้ชมมึงว่าอะไรกูอะไรแบบนี้
คนขับรถตู้ถามเธอเธอก็บอกเธองงไม่ได้ว่าอะไร

คนถามแบบนี้แล้วก็อยู่ดีก็ตบหน้าเธอเข้าไปเลยอะค่ะ

บอกงงหน้าชาจนไม่รู้สึกเจ็บ
ทำอะไรไม่ถูกก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือมา
ถ่ายรูปทะเบียนรถเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ยืนยันว่าตอนคุยโทรศัพท์
ไม่ได้ไปพาดพิงอะไรคนขับรถเลยนะ

เธอก็เลยโพสต์หมายเลขข้างรถตู้คันเกิดเหตุนะคะ
มม้าเลขสองแล้วก็จอจานนะคะ
รถร่วมบขศรถสายกรุงเทพลบบุรี
เธอก็โพสต์เอาไว้นี่ค่ะอย่างที่เห็น

กับทางตำรวจภูทรประตูน้ำจุลาลงกร
บอกว่าสาเหตุที่โพสต์อยากจะเตือนภัยค่ะ
สำหรับผู้โดยสารต้องระวังตัว
เวลาใช้บริการรถโดยสารสาธารณะ

เพราะอยู่ดีเธอไม่รู้อิโนอิเน่ก็ถูกตบได้อย่างนี้

กรมการขนส่งทางบกบอกว่าตรวจสอบคลิปนี้นะคะ
ตรวจสอบแล้วรถตู้คันนี้เป็นรถโดยสารประจำทาง
ในเส้นทางหมวดสองร่วมบริการบขศเส้นทางกรุงเทพลบบุรี
เลขทะเบียน หนึ่งศูนย์ สองเจ็ดสี่แปด กรุงเทพ

คนขับรถตู้คันนี้ชื่อว่านายมานะนามเงิน
ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ
เนื่องจากว่าคนขับรถมีพฤติกรรมทำร้ายร่างกายผู้โดยสาร
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าฟิลเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ
พฤติกรรมในคลิปเนี่ยกรมการขนส่งทางบกบอกว่า
เป็นความผิดตามพระราชบัญญัติการขนส่งทางบกปี สองพันห้าร้อย
มาตรา๑๐๒วงเล็บสองแล้วก็มาตรา๑๒๗ด้วยนะคะ
ฐานแสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพไม่เหมาะสม
โทษปรับไม่เกินห้าพันบาท
แล้วก็นายท่ารถเนี่ยเขาบอกว่าเขารู้จักกับนายมานะนะ
นายท่ารถบอกว่าปกตินายมานะเป็นคนดีคนขับรถตู้คันนี้เป็นคนดีใจเย็น
ร่าเริงไม่ได้ใจร้อนอะไรไม่ได้เป็นเหมือนในคลิปเลย
คาดว่าสาเหตุนายมานะคนขับรถตู้คันนี้
อาจจะเครียดเรื่องส่วนตัวเพราะเพิ่งเลิกกับภรรยาเมื่อสัปดาห์ก่อน

ใช่คุณเลิกกับเมียแล้วคุณมาตบหน้าคนอื่นมันไม่ได้ค่ะ
ก็อายุสามสิบห้าปีนะนายมานะเนี่ยโชเฟอร์
หลังก่อเหตุก็เอารถไปจอดทิ้งไว้ที่อู่ซ่อมรถย่านฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
ใกล้เส้นทางไปสระบุรีทางเจ้าของรถตู้เขาต้องไปเอารถมา

ส่วนตัวเองนี่ก็หายไปไหนเลยก็ไม่รู้นะครับ

นางสาวนัทธมนต์นวลสาร ซึ่งเป็นพยาบาลที่ถูกโชเฟอร์รถตู้คันนี้

โดยบอกว่าได้ไปพบร้อยตำรวจโทรุจิโรธกิติกระหนกการ
สารวัตรสอบสวนสพประตูน้ำจุลาลงกร
เพื่อที่จะให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับ
แล้วก็ระบุถึงภาพของคนร้ายนะครับ
จากการสอบถามนะครับนางสาวนัทธมนต์บอกว่า
ขึ้นรถตู้มาจากวังน้อยจะไปต่อรถที่รังสิตนะฮะ
มาถึงหน้าห้างลงจากรถคนขับรถตู้เดินลงมา
แล้วก็ตะโกนถามแบบที่คุณเขมสอนบอก

ซึ่งเธอก็คิดอยู่ว่าเออคนอื่นเขามามีเรื่องอะไรกันหรือเปล่านะ
ไม่คิดว่าเป็นอะไรเกี่ยวกับตัวเองเลยด้วยซ้ำ

ก็หันไปมองจู่คนขับใช้มือขวาตบเข้าที่หน้าอย่างแรง

แล้วคนขับก็ยังถามด้วยว่า
มึงว่าอะไรกูแบบนี้อีกทีหนึ่ง
ก็มาทบทวนดูเหตุการณ์นะฮะเธอบอก
ขณะที่อยู่บนรถไม่ได้พูดอะไรถึงคนขับรถเลย
ขณะที่อยู่บนรถได้คุยโทรศัพท์มือถือกับเพื่อนตลอด
แต่คุยเรื่องงานไม่ต่อว่าอะไรใครทั้งสิ้นเลย
รับว่าตัวเองโทรศัพท์ขณะอยู่บนรถ
แต่อยากถามคนขับรถว่าโทรศัพท์บนรถแล้วทำไมแล้วอะไรยังไง
หรือว่าเกิดสาเหตุอะไรถึงต้องมาตบหน้าเธอ
เขาคุยกับเราด้วย ใช่เขาตะโกนมึงว่าอะไรกูแต่เนี่ยก็นึกว่าคนอื่นเขามีเรื่องกันก็เลยหันไปมอง ไม่คิดว่าเป็นเราเลยหันไปก็เหมือนหันให้เขาตบอะเออมองมาเดินมาแล้วตบปึ้งเขาให้ ชาเลยค่ะ ไม่คิดว่าเป็นเรา พอเขาตบไปแล้วเขาว่าไงต่อ เขาตบไปแล้วเขาก็เหมือนกับว่า มึงว่าอะไรกูมึงมึงพูดว่าอะไรกูอย่างเงี้ย
อันนี้ก็งงค่ะเพราะว่ามันไม่รู้ว่าเราไปว่าอะไรเขาตอนไหน
ไปทบทวนว่าเราไม่ได้พูดถึงเขาอะไร
หรือว่าเราพูดดังทำให้เขารำคาญอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็จริงก็ยอมรับว่าหนูพูดโทรศัพท์ในใน
ตอนขึ้นรถอย่างเงี้ย อืม ถ้าเกิดมี
โอกาสพูดกับเขาอยากจะบอกอะไรเขา อยากถามเขาว่าอยู่อยู่ดีๆมาตบหนูทำไมหนูไปทำอะไรให้เขาอะ อืมนะก็
เธอก็เลยเอ๊ะหรือว่าจะไปคิดว่าตอนคุยโทรศัพท์
แล้วไป หลอกว่าคนขับรถตู้อะไรหรือเปล่า
แต่เธอยืนยันว่าคุยแต่เรื่องงานนะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกปัณพัฒน์เดเชเดเชโชติพิสิทธิ์นะครับ
ท่านเป็นภูมิกับการตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกร
ท่านบอกว่าในส่วนของการติดตามผู้ก่อเหตุ
ตอนนี้ทราบหมายเลขทะเบียนรถตู้แล้วนะครับ
เป็นรถตู้วิ่งระหว่างกรุงเทพลบบุรี
ประสานงานไปยังนายท่าเดินรถตู้ของผู้ก่อเหตุที่จังหวัดลบบุรีแล้ว
คนขับนะฮะนายท่าเนี่ยบอกว่า ยังไม่เจอตัวนะครับ
แต่ก็ได้สอบถามเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเกิดจากการบันดาลโทษะด้วยอารมณ์โกรธ
วันนี้นัดจะมาพบพนักงานสอบสวนแต่ปรากฏว่าไม่สามารถติดต่อได้นะครับ
ทราบจากเพื่อนของคนขับรถบอกว่าเห็นมีสื่อออกไปหลายแห่ง
ตอนนี้ผู้ก่อเหตุตกใจที่มีการเผยแพร่ข่าวเผยแพร่คลิปตามสื่อหลายแห่ง

ส่วนของการติดตามนะครับเราที่เราทราบว่ารถคันดังกล่าวเป็นรถหมายเลขทะเบียนอะไร
ก็ให้ทางในท่าเขาก็ติดต่อประสานมานะครับว่า
ทางผู้ขับขี่ยอมรับนะครับว่า

และวันนี้ก็น่าจะมาพบ

ปรากฏว่าตอนนี้ติดต่อไม่ได้นะครับ
ทราบจากเพื่อนๆของผู้ขับขี่นะ

แต่คิดว่าเราจะติดตามตัวมาดำเนินคดีได้ครับครับ

ในส่วนเรื่องของความผิดเกี่ยวเรื่องเจ้าพนักงาน
ผู้ขับขี่ซึ่งปฏิบัติตัวไม่ถูกต้อง
อันนี้ก็คงเป็นหน้าที่ของฝ่ายบขส.

ภูมิกับการสพประตูน้ำจุลลงกร

แต่ว่ายอมรับแหละว่าตัวเองโมโห

เดี๋ยวจะตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ทางผู้เสียหายเขาแจ้งความเอาไว้แล้ว

แต่สามารถฟ้องร้องทางแพ่งได้ด้วยนะคะ

ก็ควรจะออกมามาพบเจ้าหน้าที่เขา